เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดป่าภูปอที่จังหวัดกรสิน
พระลุนนะฮะพระลุนวัยเจ็ดสิบสองปี
ท่านถูกพระร่วมวัดเนี่ยทำร้ายจนมรณภาพ
ใช้มีดฟันใช้จอบฟันเนี่ย
สาเหตุเนี่ยคืออ้างว่าโกรธแค้นที่ถูกต่อว่าเรื่องไม่ไปบินทบาท
แล้วพอพระรุนกับเจ้าวาดวัดอยู่กันแค่สามรูปเนี่ย
ไปรับบาทมาหรือว่ามีญาติโยมนำกับข้าวมาถวายเนี่ย
แบ่งไปเยอะเหลือเกินเกินความจำเป็น
ไปทำร้ายเขาสร้างเรื่องราวต่างนานาโกหกมากมายสุดท้าย
ยอมรับสารภาพถูกจับศึกไปแล้ว แล้วอายุก็เจ็ดสิบสองปี
ยุเจ็ดสิบสองเท่ากันเลยนะฮะอดีตพระกรกฎ
ตอนนี้ถูกจับศึกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้อยเอ็ดหน่อยนะครับ
เพราะว่า พระลุนพอท่านถูกทำร้ายจนมรณภาพ
นี่ฮะลูกชายได้รับศพของท่านเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศล
อยู่ที่วัดหนองไผ่จังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นบ้านเกิดนะครับ
จะชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะวันพุธที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันพุธที่จะถึงนี้
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อยี่สิบเก้าตุลาคม
ลูกชายของพระลุนนะครับก็คือนายอภิชาติสุมมาศ
บอกกับเรานะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะพอเกิดเหตุวันแรกเนี่ย
อดีตพระกรกฎที่อยู่ร่วมวัดอยู่กุฏิข้างกันบอกว่าพ่อเนี่ย
ถูกคนร้ายที่มาทวงหนี้เนี่ยฆ่านะ แล้วอ้างว่าพ่อเนี่ย
ตอนที่จะเกิดก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายสองคน
มานั่งกินเหล้าอยู่ที่กุฏิกับพ่อแล้วทวงหนี้แล้วพ่อไม่ใช้หนี้
ก็เลยถูกทำร้ายจนมรณภาพคาวัด ลูกชายบอกไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะหนึ่งก็คือ หลวงพ่อเนี่ยคือพ่อของเขาเนี่ย มีเงิน
ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วไม่เคยติดหนี้ใครด้วย
แล้วพระหลวงพ่อเนี่ยไม่เคยดื่มเหล้าด้วยเพราะฉะนั้นจะไปก่อเหตุแบบนั้นได้ยังไงค่ะ
จะไปติดหนี้ติดอะไรใครแล้วก็มานั่งดื่มเหล้ากับคนที่มาทวงหนี้
เป็นไปไม่ได้เลยลูกชายของพระรุนบอกว่า
จิตใจของอดีตพระกรกฎถือว่าโหดเยี่ยมมาก วางแผนสร้างเรื่องปิดบังโกหก
เพื่อจะฆ่าพ่อเขาทั้งทั้งที่หลวงพ่อของเขาเนี่ย
แค่ไปเตือนเรื่องอาหารที่ไปบินทบาทมาหรือว่ามีญาติโยมมาใส่บาท
แทนที่จะแบ่งไว้พอกินที่เหลือก็คืนให้ญาติให้โยมเขากลับไปกินก็ได้
ควรจะพอดีควรจะแบ่งปันพ่อไปเตือนแค่นี้บอกว่าแค้น
แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยอดีตพระกรกฎไม่น่าจะแค้นพ่อแค่เรื่องบินทบาทอย่างเดียว
แต่น่าจะแค้นพ่อที่พ่อไม่ให้ยืมเงินด้วยอย่างแน่นอน
เพราะได้ยินมาจากชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยไม่ให้อดีตพระกรกฎยืมเงิน
ถ้าถามว่าอโหสิให้ไหมลูกชายของพระรุนบอกว่า
ก็ขออโหสิกรรมให้นะสำหรับอดีตพระกรกฎผู้ก่อเหตุ
แต่อยากให้ถูกลงโทษทางกฎหมายจนถึงที่สุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย ตักเตือน ตักเตือนหลายครั้งหลายวันหลายครั้งก็สะสม สะสมสะสมก็แค้น ต้อง เรื่องเงินด้วยแหละ
ผมว่าเงินอะไรครับพี่ เงินที่ ถูกหวยถูกอะไรของตาลุนนี่แหละ คิดว่าตาลุนต้องมีตังค์เยอะ
ได้ยินข่าวชาวบ้านเขาว่าจะขอยืมตังค์ตารุณแต่ตารุณไม่ให้
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเวรกรรมแล้ว นี่ลูกชายคนโตนะฮะส่วน
ลูกชายคนกลางของพระรุนนะครับก็คือนายสมบูรณ์นะครับ บอกกับ
ติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคนที่ฆ่าพ่อเนี่ยก็คืออดีตพระกรกฎที่อยู่ร่วมวัดนั่นแหละ ความจริงเขาบอกเขาอยากจะไปฆ่าล้างแค้นเลยนะ แต่พระชัยนรงค์ห้ามเอาไว้นะครับ ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเวรกรรมไม่รู้จบก็เลยไม่ทำ
พระชัยนรงค์ก็อยู่ร่วมวัดนะฮะวัดเดียวกันนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ลูกคนกลางของพระรุนบอกว่า
คนอย่างอดีตพระกรกฎไม่สมควรจะเรียกว่าตัวเอง
ไม่สมควรเรียกตัวเองว่าเป็นพระนะฮะ
ถ้าเขากลัวผมฆ่าไงครับแต่ผมทำจริงจริง
วันนั้นที่ถ้าวันที่สองที่ผมเข้าไป
เจ้าอาวาสผมก็เลยเห็นใจว่าเป็นเวรกรรม
ที่ว่า พวกพี่มายกมือไหว้ผมผมว่าจะเอาจริงๆนะ
ถ้าตายผมมีสิทธิ์ออกจากคุกได้
พ่อผมสองคนทำไมผมจะทำไม่ได้
การโลภของพระไงครับคนนี้ไม่ใช่พระครับ

วัดป่าภูปอจะอยู่ที่กาลสินนะฮะ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ติของอดีตพระกรกฎผู้ก่อเหตุ
ที่ทำร้ายพระรุนจนท่านมรณภาพนะครับ
ถูกเก็บกวาดนะฮะข้าวของเครื่องใช้เอาออกมาจากกุฏิ
แล้วเผาทิ้งหมดเลยนี่ฮะทางวัดเผาทิ้งหมดเลยนะครับ
พระชัยนรงค์นันทชัยท่านจ้าวาดวัดป่าภูปอนะครับ
ท่านบอกว่าที่มาทำความสะอาดกุฏิตรงนี้เนี่ยเพราะไม่มีใครอยู่แล้วนะ
ก็เลยเอาจีวรนะมุ้งข้าวของซองปัจจัยทั้งหลายของอดีตพระกรกฎเอามาเผาทั้งหมด
ท่านไม่เก็บไว้เป็นสมบัติของวัดไม่เอาอะไรทั้งสิ้นท่านบอกเผาทิ้งให้หมด
ที่อดีตพระกรกฎสารภาพว่าทำไปเพราะแค้นเพราะเก็บกฎ ที่ถูกพระลุนท่านต่อว่า
เรื่องเอาอาหารที่บินทบาทไปจำนวนมาก ท่านเจ้าวาดวัด ป่าภูปอ
ก็คือพระชัยนรงค์ท่านบอกว่าอดีตพระกรกฎมีพฤติกรรมแบบนั้นจริง
นะฮะ นี่ฮะ นี่อดีตท่านเจ้าวาดท่านเป็น พระหนุ่มนะ แต่ท่านแบบโอ้โหครองตัวอย่างดี
ชาวบ้านเคารพนับถือมาก คืออดีตพระกรกฎเนี่ยท่านเจ้าวาดวัดบอกว่า
อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ ไม่ออกบินทบาทนะ อ้างว่าเจ็บป่วย
แต่ความจริงเนี่ยไปก่อเหตุทำร้ายพระรุนเขาอะ
ใช่อ้างว่าเดินไม่ไหวอายุไม่มีแรง
ชาวบ้านบอกว่าเออชาวบ้านก็คิดว่าแกจะเดินไม่ไหวจริงจริงครับแต่สุดท้ายไม่ใช่อะ
วิ่งไล่ฟันเขาเนี่ยฮะ พระร่วมวัดเขารู้ดี
พระรุนท่านอยู่กุฏิข้างท่านรู้ดีว่าเจ็บจริงไม่จริงอย่างไร
แล้วพฤติกรรมเนี่ยท่านเจ้าวาดบอกว่าจริงอย่างเช่น
ญาติโยมมาถวายหรือว่าไปบินทบาทมาได้นมมาสิบกล่อง
อยู่กันสามรูปนะที่วัดมีท่านเจ้าวาดนะพระชัยนรงค์
มีพระรุนที่ท่านมรณภาพมีอดีตพระกรกฎ
นมสิบกล่องพระรุนไม่ใช่พระรุนขออภัย
อดีตพระกรกฎหยิบไปเจ็ดแปดกล่อง หยิบเข้ากุฏิตัวเอง
ถ้าเป็นพวกอาหารอย่างหมูทอดเนื้อทอดโกยเข้ากุฏิตัวเอง
บางทีญาติโยมเนี่ยเอามาถวายที่วัด
แทนที่ว่าเออฉันเสร็จมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเพลงอะ
ที่เหลือเย็นเราไม่ได้ฉันอยู่แล้ว
คืนญาติคืนโยมให้เขากลับไปฉันเอากลับไปกินกันก็ได้
แต่อดีตพระกรกฎเก็บเข้ากุฏิหมด

นี่ฮะส่วนที่พระลุนท่านไปว่าอดีตพระกรกฎ
ต่อหน้าญาติโยม ท่านเจ้าวาดวัดท่านบอกว่า
ก็พระรุนท่านเป็นคนโผงผางนะ
คือแต่พระกรกฎเนี่ยอดีตพระกรกฎเนี่ย
ไปคิดเล็กคิดน้อยคือเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย

คือทีแรกเนี่ยท่านบอกว่าคิดว่าสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวพระทั้งสองรูปที่ก็โอ้โหอายุเยอะกันละเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย
คงจะคิดกันได้เองแต่สุดท้ายเนี่ย
มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจนได้
ท่านก็เลยอยากฝากบอกไปถึงทุกคนเลยนะ
หรือว่าพระที่วัดอื่นพระรูปอื่นเลย
บวชแล้วเนี่ยห่มผ้าเหลืองแล้วต้องปล่อยวาง

พระชัยนรงค์ท่านเจ้าวาดวัดป่าภูปอที่กาลสินเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านไม่มีมือถือนะฮะอืม
ไม่พกโทรศัพท์มือถือไม่ดูโทรทัศน์

เป็นที่เคารพของชาวบ้านในหมู่บ้านหนองแซงมาก
เดี๋ยวสิบสี่พฤศจิกายนนี้วัดป่าภูปอจะมีงานทอดกระถิ่นนะฮะ
ญาติโยมใครอยากจะไปทำบุญก็เชิญได้นะครับ
แต่เนี่ยฮะคือวัดปฏิบัติของท่านเจ้าวาดวัดแห่งนี้ครับ

แต่มันฝังไงมันฝัง
บางที บางทีเขาก็ด่าแบบ
ไอ้คนผู้เสียชีวิตนี่นะคนตายนี่
เขาเป็นคนโผงผางกุโลกกะโลกกะเลก
พูดภาษาอีสานกระโลกกระเลก

เวลาตอนหนาญาติโยมก็อาหารไป
พอแล้วตอนหนายมก็เราเป็นแต่อายอยู่จังสินะ
มันเว้ากันหนักๆคือมันไม่พอควรนะไม่พอเหมาะพอดีนะ แต่คนนั้นก็คิดเล็กคิดน้อยพูดได้นะ
ถ้าเป็นเหมือนเราเราก็เออสร้างหัวมันแค่อาหารการกินก็ได้มาทุกวันเราไม่สนใจ

ทั้งทั้งที่ท่านก็ฉันไม่ได้
ฉันไม่ได้ดอกคนแก่อย่างนี้นี่ไปเคี้ยวเนื้อแห้งเนื้อหมูทอดอะไรได้

เป็นผ้าจีวรเป็นเสือเป็นมุ้งเป็นอะไรของพระที่ใช้แหละ
เป็นกระดาษเป็นซองปัจจัยอะไรโลกมาก สกปรกมาก

นี่ฮะท่านเจ้าวาดวัดป่าภูปอที่กาลสิน
อายุท่านรู้สึกจะสามสิบกว่าเองบวชมาสิบสองพรรษาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนอดีตพระกรกฎนะครับหรือปัจจุบันก็คือนายกรกฎเสนาฤทธิ์วัยเจ็ดสิบสองปี
วันนี้ตำรวจยังคุมตัวอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่สพท่าคันโทนะครับ
ก็จะมีญาติมาเยี่ยมบ้างนะพนักงานสอบสวนวันนี้ก็
นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนี่ฮะแม่แทนที่จะอยู่วัดดีๆนะ อายุเจ็ดสิบสอง นะคะ
จะได้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลายเป็นผู้ต้องหานะครับ
คือเมื่อคืนก็สอบปากคำนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเตรียมวางแผนก่อเหตุนะ
เชื่อไหม วางแผนล่วงหน้ามาเป็นเดือนนะ เพื่อจะก่อเหตุฆ่าพระลุนอะ โอ้โห
คือตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบให้สิ้นสงสัยนะครับ
พยานหลักฐานต่างอย่างเช่นที่มาของขวดเหล้า
ที่เอามาจัดฉากว่าพระรุนเนี่ยมีคนมาทวงหนี้
คนแล้วนั่งกินเหล้าอยู่กับเขาก่อนจะถูกเขาฆ่าตายเนี่ย
แหล่งซื้อเหล้าซื้อมาจากไหนถึงเอามาจัดฉากหลอกว่า
มีคนร้ายสองคนมาดื่มเหล้ามาทวงหนี้พระรุนเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนะ
เพื่อจะอำพลางคดีหรืออาวุธทั้งมีดทั้งจอบไปเอามาจากไหน
พวกนี้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีทั้งหมดนะครับ
คดีนี้ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งตำรวจบอกว่ามีอัตราโทษสูงมาก
แล้วก็จัดเวรยามเฝ้าดูแลในห้องคุมตัวผู้ต้องหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยโทษประหารชีวิตนะคะ
ประหารเลยนะฮะ ลูกชายของพระรุนท่านบอกว่า เขาบอกว่า
อยากจะให้คนร้ายเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
นะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าจัดเวรยามเฝ้าดูยี่สิบสี่ชั่วโมง
กลัวจะเครียดกลัวจะคิดสั้น
เดี๋ยวจะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกรสินวันพรุ่งนี้
คดีนี้คุณผู้ชมชื่นชมตำรวจนะคะ
คือตำรวจเขาบอกว่าจับพิรุษของอดีตพระกรกฎได้ตั้งแต่ต้น
แล้วการแจ้งข้อหาเนี่ยไม่ใช่แค่ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตำรวจคือแจ้งข้อหานักเพราะว่าสืบรู้มาว่าวางแผนเป็นเดือน
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองเลยนะโทษประหารชีวิตเลยค่ะ
คุณจะไม่วางแผนได้ไงเขาสอบจนที่สงสัยเลย

นะคะ คุณผู้ชมคะ ครับ